หรือว่าฝ่ายปกครองในพื้นที่ในการช่วยดูแลกันหน่อยนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นนัดรวมตัวกัน

บิดมอเตอร์ไซค์เหรอแข่งรถ งั้นเนี่ยนะคุณนะ
รถจักรยานยนต์กันริมถนนช่องเขาขาดที่มุกดาหารนะครับ